คุณผู้ชมคะเดี๋ยวพาไปดูที่ตรังกันหน่อยค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ช่วงบ่ายนี้นะคะ
คือมีวัยรุ่นวัยสิบแปดปีชวนเพื่อนไปเล่นน้ำ
เขาบอกไปเล่นซ่อนหากันที่ฝ่ายน้ำล้น
ทีนี้ตอนที่จังหวะที่เล่นอยู่เนี่ยค่ะ

เพื่อนพยายามจะช่วยคว้ามือได้แล้วตอนแรก
ทีนี้หลุดมือจมหายไปต่อหน้าต่อตา
เมื่อวานนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนประมาณบ่ายโมงครึ่ง
เจ้าหน้าที่เขาพยายามหาหาอยู่แบบ เจ็ดแปด ชั่วโมงคุณทัศนัย
จนถึงสี่ทุ่มเกือบจะยุติการค้นหาแล้ว

เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นที่ฝ่ายน้ำล้นที่คลองลำพูรา
ที่อำเภอห้วยยอด จังหวัดตรังเนี่ยนะคะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ชุดประดาน้ำของหน่วยกู้ภัยยี่สิบกว่านาย
ทหารอีกสิบนายช่วยกันค้นหา
คนที่จมน้ำศูนย์หายคือนายเจนรงเทพสน
เทพสงฆ์หรือว่านายมอสอายุสิบแปดปี
เพื่อนที่เขาไปเล่นน้ำด้วยกัน
คือนายคณินทัพเที่ยงหรือว่านายคิงเนี่ยนะคะเล่าให้ฟัง
บอกว่าตัวในคิงเองเนี่ยเพิ่งกลับมาจากสงขลา
แล้วมอสก็ขับรถมาหาที่บ้าน
ก็ชวนกันมากินอาหารมาลงเล่นน้ำที่ฝ่ายน้ำล้นกันสองคน
ทีนี้ ตอนที่เล่นซ่อนหากันในน้ำเนี่ย
ตัวนายคิงเนี่ยคือขึ้นมาเหนือสปิลเวย์
ทีนี้พอมอสเห็นก็พยายามตามขึ้นมา
แต่ว่ามอสถูกกระแสน้ำซัดจมลงไปนะคะ
ทีนี้ผุดขึ้นมาอีกนะร้องขอความช่วยเหลือครั้งหนึ่ง
ตัวในคิงเห็นคิงเห็นเพื่อนเป็นแบบนั้น
ก็เลยลงไปจับร่างของมอสเอาไว้ได้
คว้าได้แล้วนะจับมือได้แล้วนะ
แต่ตอนนั้นกระแสน้ำมันเชี่ยวมันแรงมากน้ำตรงนั้นลึกด้วยค่ะ
มอสคือเขาไม่มีไม่มีจุดที่จะเกาะแล้วนอกจากเพื่อนใช่ไหม
แล้วพอมาเจอกับน้ำแรงโอ้โหหลุดมือ

เพื่อนเนี่ยนะในคิงบอกว่าโหเสียใจมาก
ทีแรกช่วยมอสได้แล้วแต่สุดท้ายหลุดมือ
กลายเป็นช่วยเพื่อนไม่ได้แล้วพอเจ้าหน้าที่ มาถึงจุดนี้
ก็มีการวางแผนมีการวางกำลังกันแบ่งออกเป็นสามทีม
ไปค้นหาตั้งแต่หน้าสปิลเวย์ทางน้ำล้นไปจนถึงด้านล่าง
คุณทัศนัยคุณผู้ชมหากันอยู่แปดเก้าชั่วโมงตั้งแต่บ่ายโมงครึ่ง
ไม่เจอจุดตรงนั้นอุปสรรคมันเยอะมากจริงนะคะ
น้ำลึกสองเมตรครึ่งแล้วพื้นตรงนั้นนะคะมันเป็นพื้นทรายด้วย
มันมีน้ำวนประกอบกับมีน้ำสีขุ่นเพราะอะไร
เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะคะฝนตกลงมาต่อเนื่อง
ปริมาณน้ำมันก็มากลงมาเติมหน้าฝ่ายให้มันลึกยิ่งขึ้น
แล้วข้างล่างมีกระแสน้ำวนมันก็มีแรงดูดค่อนข้างแรงเลยค่ะ
ทีนี้พอมันเป็นแบบนี้แล้วมันก็เลยทำให้การค้นหามันยากลำบาก
รวมถึงใต้น้ำนะมีทั้งแท่งแบรีเออร์มีเหล็กแหลมที่โผล่อยู่ใต้น้ำ
หากันตั้งแต่ช่วงที่ค้นช่วงที่หายไปเนี่ยบ่ายโมงครึ่งใช่ไหมจนถึงประมาณสี่ทุ่มอะค่ะ
จะยุติการค้นหาเพราะว่าเจ้าหน้าที่ตั้งใจว่า
วันนี้พอแค่นี้ก่อนเดี๋ยววันรุ่งขึ้นจะค้นหาต่อ
ปรากฏว่าตอนเกือบสี่ทุ่มค่ะประมาณสามทุ่มห้าสิบ
เจ้าหน้าที่นะกำลังจะกลับขึ้นฝั่งเท้าของเจ้าหน้าที่
หากันทั้งวันหากันไม่เจอจะเลิกค้นหาอยู่แล้วมาเจอนะคะ
ทีนี้พอเจอร่างของในมอสเนี่ยสภาพคือสิ้นลมหายใจแล้ว
ก็รีบนำขึ้นมาบนฝั่งเพื่อชนะสูตรศพ
ท่ามกลางความเสียใจของครอบครัวนะคะ
เป็นความสูญเสียเป็นเหตุการณ์สลดที่เกิดขึ้น
นี่เห็นไหม เจ้าหน้าที่น่ะพยายามกันเต็มที่
แล้วจุดตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมเมื่อสองสามปีก่อนนะนะ
มีคนจมน้ำตรงนี้สามศพ
ถ้าเกิดว่านับน้องมอสเนี่ยถือว่าเป็นศพที่สี่นะคะ
ซึ่งญาติก็ได้ตั้งบำเพ็ญกุศลศพ
ที่วัดหนองขี้เสียดที่ตำบลลำพูราอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรัง